จุดที่ศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานี

พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนากุลอยู่จุดนี้หรือเปล่า

เหมือนคราวก่อนพลตำรวจเอกศีวราจะไปประชุมจุดนี้ก่อน
แล้วถึงจะไปปฏิบัติการที่วัดพระธรรมกาย
หน้าจังหวัดปฐุมธานีสวัสดีคุณพลอยสจีครับ
สวัสดีค่ะ

เกี่ยวกับการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ

ขณะที่บริเวณลานด้านหน้าที่ว่าการอำเภอคลองหลวงนะคะ
ก็ได้มีการเรียกระดมพลเจ้าหน้าที่กว่าหลายพันนาย
เพื่อเตรียมพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ทันที

ขบวนรถของตำรวจเริ่มออกจากฐานที่ตั้งเข้ามารวมพล

ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะคะ
เพื่อเตรียมพร้อมกำลังในการเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกาย
และจับตัวพระเทพยานมหาหมุณี
หรือพระธรรมชโยผู้ต้องหาสมคบกันฟอกเงิน
ร่วมกันฟอกเงินและรับของจน
โดยมีกำลังตำรวจจากภูทรภาคหนึ่ง

และกองบัญชาการตำรวจนครบานกว่า สามพัน นาย
พร้อมกับกำลังทหารหลายกองร้อยเป็นหน่วยสนับสนุนค่ะ
ส่วนแผนการปฏิบัติงานที่ออกมานะคะ
เบื้องต้นค่ะได้กำหนดให้ใช้กำลังทหารจากกองทัพภาคที่หนึ่ง
เป็นหลักในการปิดล้อมพื้นที่วัด
เพื่อไม่ให้มวลชนเข้าไปขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
รวมถึงป้องกันไม่ให้มีการปลุกระดมมวลชนเข้ามาเติมกำลังภายในวัดค่ะ
ขณะที่ตำรวจนะคะก็ได้มีการรับผิดชอบนำกลุ่มศิษยานุสิตที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องออกนอกพื้นที่วัดพระธรรมกาย
โดยชุดปฏิบัติการนะคะจะใช้ทีมปฏิบัติการคดีพิเศษจำนวน ยี่สิบ ชุด
ด้านกำลังตำรวจค่ะก็จะนำโดยพลตำรวจเอกเดชนรงสุธิชาญบัญชารองผู้บัญชา รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
ซึ่งรับผิดชอบสนที่กำลังตำรวจค่ะและด้านทหารนะคะ
ก็จะนำโดยพลโทอภิรัตคงสมพงศ์แม่ทัพภาคที่หนึ่งค่ะ
ซึ่งเป็นผู้นำทีมตรวจค้นวัดพระธรรมกาย
ก็ได้มีการประกาศปิดการจราจรบริเวณรอบถนนคลองหลวงนะคะ
รวมถึงรอบพื้นที่วัดพระธรรมกายเพื่อขอความร่วมมือให้ประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทาง
จนกว่าการปฏิบัติภารกิจนี้จะแล้วเสร็จค่ะ
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณศูนย์ปฏิบัติการส